ส่วนข่าวนี้คุณผู้ชมช่วยมิ้วดูนิดนึงนะคะช่วยดูหน้าจอกันหน่อย
ตกลงแล้วเอ๊ะในภาพถ่ายนี้มีกี่คนกันแน่
ที่นราธิวาสเขาไปเที่ยวน้ำตกกัน
เขายืนยันว่าเขาไปกันห้าคน
แต่พอถ่ายภาพออกมาทำไมไม่ใช่แค่ห้าคน
นี่ตามลูกศรสีแดงแบบนี้ทำไม นับได้หกล่ะ คะ เออ
ไหนขอหยุดเป็นภาพนิ่งไว้หน่อยสิ
ตอนที่เข้าไปใกล้คนแล้วหยุดนิ่งนิดนึง
มันเสียงมาแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เอาหยุดตรงนี้ก่อน
โดรนถ่ายภาพค่ะคุณผู้ชมช่วยนับหน่อยค่ะ

ที่เหมือนกับใส่หมวกขาวหรือเปล่า ค่ะพี่อุ๋ยค่ะ

ซึ่งคนข้างหลังเขาก็เหมือนกับเคลื่อนไหวไปเคลื่อนไหวมาด้วยนะ
และคนที่ไปอะเขาบอกว่าตอนยืนถ่ายภาพกันอะ
มันไม่ได้มีหมอกควันอะไรขาวโผล่มาด้วยนะ
แต่ภาพที่ออกมาเห็นควันใช่ไหมคะ อ่า
เขาบอกตอนยืนถ่ายไม่มีนะไม่มีหมอกไม่มีควันไม่มีอะไรนะ

คนที่สี่เขาเป็นคนบังคับโดรนใช่ไหมคนที่สี่เมื่อกี้คนเสื้อน้ำเงิน
เขาก็ไม่ได้ยืนนิ่งนะพี่อุ๋ย
คนที่เพิ่มเข้ามาเขาก็ขยับตัวก็เหมือนคนปกติ
ก็นักท่องเที่ยวแถวนี้หรือเปล่าเขาเห็นกลุ่มนี้หยุดถ่ายภาพ

โฟโต้บอมเหรอ โฟโต้บอมมาแอบข้างหลังแล้วโผล่ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ ขอแจมด้วย
คุณผู้ชม หลาย คนเห็นภาพแล้วบอกว่ายังไงรู้ไหม อ๋อ แต่มัน

คนที่ออกมาพูดลืมนับตัวเองหรือเปล่า
นึกออกป่ะบอกมากับเพื่อนอีกห้าคน
แต่ลืมนับตัวเองอีกหนึ่งเป็นหกหรือเปล่า

หรือสร้างคอนเทนต์หรือตัดต่อ
เจ้าของคลิป เขาบอกว่า มาผสมกันหรือเปล่า

ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวอะไรมาด้วย
หรือผู้ชายที่ใส่หมวกสีขาว

ตอนที่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ถ่ายภาพพอดี
ก็เลยอะยืนยืนมันไปตรงนั้นแล้วก็คงรีบเดินลงไป
คนที่ไปด้วยกันห้าคนคงไม่ทันเห็นว่ามันมีคนอื่นมาขึ้นมาด้วยอะไรอย่างนี้
แล้วคุณยืนถ่ายภาพกันแบบเต็มจุดตรงนั้นไง
คนที่ขึ้นมาเขาเอาเราจะไปตรงไหนดีก็เดินเก้กังอยู่ด้านหลังหรือเปล่า
นี่เขาก็เลยเอาภาพมาเปรียบเทียบใช่ไหมว่าเพื่อนในทริปเขามีกี่คนกี่คนเนี่ย ใช่ค่ะ
ยืนยันว่าเพื่อไปห้าคนจริงจริง ค่ะ

ก็ทิ้งไว้แค่นี้แหละค่ะ
ก็ต้องให้คนที่หกเข้ามาเฉลย